คุณผู้ชมครับล่าระทึกแก๊งยานรกยิงรถตำรวจหนีข้ามจังหวัด
คือมีรถพยาบาลเถื่อน รถพยาบาลเถื่อน ค่ะ
คือรถพยาบาลที่ไม่ได้รับอนุญาตไอ้พวกแก๊งเนี่ย
มันเอามาขนยา อ่าจะขนเข้าพื้นที่ชั้นในให้ได้ อ่า
ก็โดนตำรวจทางหลวงโดนชุดไล่ล่าสพเฉลิมพระเกียรติไล่ดิ

เอายาเสพติดไปทิ้งไว้ข้างทางครับ

เหมือนรถอานเลยอะ No no no no.

เนี่ย เฮ้ย เหมือนเป็น
ตำรวจตำรวจ ดีนะไม่ชนเรา

ดีนะไม่ชนเรา

โอ้โหนั่งกันอยู่แบบนี้
ตกใจสิครับคุณผู้ชมฮะนึกว่าในหนัง
รถพยาบาลเห็นไหมครับข้ามเกาะกลางถนนไม่ใช่เล็กนะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี้เองครับ
ตำรวจสืบสวนสพจังหวัดสระบุรีนะครับ

แล้วก็มีชุดติดตามไล่ล่าอีกหลายนายเลย
สืบทราบว่ามีกลุ่มบุคคลไม่ต่ำกว่าสองคน
ใช้รถตู้พยาบาลขนยาบ้าครับ
มาจากนู่นอีสานตอนบนนู่นจะเอาเข้าสู่ภาคกลางนะครับ
กระทั่งไปพบรถตู้พยาบาลนะฮะต้องสงสัย
ทะเบียนหนึ่งนหนูขอไข่สี่สองแปดศูนย์กรุงเทพมหานคร
นะครับติดแต่ข้างหน้านะข้างหลังไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะ
แล่นมาถึงบริเวณตะบนห้วยบงอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีนี้ครับ
ก็ขอตรวจค้นแต่คนขับไม่ยอมฮะไม่ยอมให้ตรวจสอบ
ก็ขับหนีขับหนีชุดไล่ล่าก็ตามเนี่ยตามกับตำรวจทางหลวงนะครับกองกำกับการหนึ่งพยายามพยายามยิงปืนสกัดจับด้วย ภาพ จากกล้องวงจรปิดนะครับหน้าบ้านของชาวบ้านตรงจุดเกิดเหตุจะเห็นว่านี่ฮะนี่ฮะคุณผู้ชมฮะจับ ยาบ้า
มาไหลทางนะ รถตู้คันนี้นะครับ แล่นตัดหน้ารถไปนะฮะ
แล้วก็ม้วนเข้ามาพยายามจะขับแทรกซ้ายจะหนีจะหาช่องทางหนีว่างั้นเถอะ
แต่รถมันติดไฟแดงอยู่เยอะคนร้ายตัดสินใจเลี้ยวเลย
เลี้ยวกลับรถครับคุณผู้ชมฮะแล้วพุ่งตัดหน้ารถคันอื่นนะครับ
นี่นี่รูนี้รูนี้ลองดูนะ นี่ฮะไปแล้วรูนี้รูนี้ที่เราเห็นหน้ามันนะครับ
แล้วผ่าข้ามเกาะกลางไปเลย โอ้โห หนีสุดชีวิตเหมือนกัน
ครับหนีไปตามเส้นคลองหกคลองเจ็ดนั่นแหละเข้าเขตจังหวัดปทุมธานีซึ่งตำรวจก็ไล่ล่าอย่างกระชั้นชิดแต่ไม่สามารถหยุดรถคันดังกล่าวได้เนื่องจากคนร้ายเปิดไซเรนไงเปิดไซเรนขอทางคน
จริงก็เปิดทางให้นะครับเพราะว่าคิดว่าคงมีผู้ป่วยฉุกเฉินแหละ
ขณะที่ตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับไม่มีสัญญาณไฟฉุกเฉิน
เพราะนอกเครื่องแบบไงนะฮะประกอบกับท้องถนนการจราจรคับข้างซะละเกินนะครับ
ไม่กล้าที่จะลงมือไปสกัดจับเดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวประชาชนจะโดนลูกหลงฮะ
จากนั้นรถคันดังกล่าวขับหนีนะครับมุ่งหน้านนทบุรีกรุงเทพมหานคร
เอายาเสพติดที่บรรทุกมานะครับทิ้งไว้แถววัดแห่งหนึ่ง
ตำรวจสะกดรอยตามไปได้นะฮะ จนไปพบว่าคนร้ายนะครับ
ขับรถไปติดลมในซอยสุวินทวงสี่สิบสี่แล้วก็หนีครับคราวนี้หนีนะฮะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับรถตู้คันดังกล่าวนะครับ
กระจังหน้าหลุดหายไปตัวรถเนี่ยมีรอยกระสุนปืน
ไม่พบเอกสารขึ้นทะเบียนยืนยันว่า เป็นรถตู้ฉุกเฉินของหน่วยงานไหนนะครับ
คือเถื่อนว่างั้นเถอะไม่ได้ไปขออนุญาตส่วนจุดที่ทิ้งยาเสพติดนะครับ
พิสูจน์หลักฐานแล้วก็เจ้าหน้าที่สายตรวจติดตามไปจนพบจุดทิ้งของกลาง
อยู่กองขยะนะครับ นี่ฮะนี่ฮะเนี่ยกองขยะนี้ ใน
เป็นป่ารกร้างนะในซอยสิบทับแปดหทัยราษฎร์สามสิบเก้าย่านคลองสามวาครับ
ตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรีนะฮะแล้วก็ตำรวจทางหลวง
เข้ามาตรวจสอบยาบ้าหกกระสอบ
หกกระสอบได้เท่าไหร่อะ สองล้านสี่แสนเมตรนะมิ้น โอ้โฮ
โอ้โหล็อตใหญ่มากนะคะ โอ้สองล้านสี่แสนเมตร
ถ้าไม่มีชุดไล่ล่าชุดนี้นะนะฮะ
พลตำรวจตรีชยานนท์มีสตินะครับ
ท่านผู้ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรีท่านเปิดเผยบอกว่า
ตำรวจเฝ้าติดตามขบวนการลักลอบขนยาเสพติดมานานพอสมควรแล้ว
จนทราบข้อมูลว่ามีคนร้ายสองคน
เป็นสามีภรรยากันคุณผู้ชม

บอกมีอาชีพกู้ภัย
กู้ภัยจริงเปล่าทำกู้ภัยแหละแต่เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่

คนร้ายนะครับไปขนมาจากพื้นที่จังหวัดเลย
ผ่านจังหวัดเพชรบูรณ์เข้ามาพื้นที่สระบุรี

แต่มาถูกตำรวจสกัดจับซะก่อน

ตรวจนับได้อย่างที่นำเรียนไปเบื้องต้นนะฮะ

จากข้อมูลพบว่าคนร้ายนะใช้รถตู้คันนี้
ลักลอบขนยาเสพติดมาแล้วไม่น้อยกว่าสองครั้ง

นะฮะนอกจากนี้ตำรวจยังสามารถสกัดจับผู้ร่วมขบวนการ
ที่ขับรถนำทางได้อีกสองคน
ตอนนี้คุมตัวไปสอบปากคำอยู่ครับ จากการสะกดรอยเนี่ยคือบางทีรถติดอะไรติดเขาก็สามารถแซงได้เขาใช้ความเป็นความเป็นฉุกเฉินนะฮะกู้ภัยอะฮะแล้วก็เขาเขาเขาแหวกขึ้นมาได้ แล้วข้อติดขัดคือรถตำรวจ
ไปไม่ได้เพราะว่าเรากลัวจะจะเบิร์นจะจะจะรู้ตัว จนกระทั่งจุดจับกุมอะฮะเนี่ยเขายังแหวกผมคิดว่าผมปิดหมดแล้วนะ
เขายังแหวกเพราะว่าเขารถประชาชนเนี่ยหลบให้เขา
อันนี้ก็คือเป็นยุทธวิธีที่ที่เราเราต้องต้องคิดให้ได้

ก็เป็น เหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บ

จากการลงพื้นที่ไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ก็เล่าเหตุการณ์บอกว่าหลังจากคนร้ายถูกไล่ล่ามาถึงพื้นที่มีนบุรีนะ
มันก็ขับรถเข้าไปในซอยราชอุทิศมีนบุรีนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะผ่านกล้องวงจรปิดของบ้านหลังนี้ไป
แล้วก็ไปติดลมอยู่ในซอยนี้แหละนะครับ
จากนั้นก็มีคนขับรถกระบะนะครับ
เป็นกระบะแคปสีขาว คล้ายคล้ายนะ
คล้ายกับรถของมูลนิธิกู้ภัยแห่งหนึ่ง
ตามเข้ามาฮะนะครับตามเข้ามาจะเห็นว่าคนร้ายสองคน
เป็นผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนนะครับ
ขึ้นรถคันเมื่อกี้ที่ออกมาเนี่ยนี่นะฮะคันนี้แหละครับ
มารอรับแล้วก็ออกจากพื้นที่ไป
คุณสุชาดาสิริคงครับผู้สื่อข่าว
ไปสอบถามนายกมลนุ่มรักแย้มอายุหกสิบสี่ปี
ชาวบ้านในพื้นที่นะฮะเล่าบอกว่า
ขณะเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงรถยนต์เร่งเครื่อง
มาในซอยนะตรงนั้นเป็นป่ารกร้าง
ไม่ถึงห้านาทีคนขับก็เร่งเครื่องออกไป

มีชาวบ้านอาศัยอยู่ในซอยไม่กี่หลังหรอก
ว่าคนร้ายน่าจะรู้พื้นที่พอสมควร
เพราะปกติไม่ค่อยจะมีรถแปลกเข้ามาหรอก
มันเป็นทางตันนะนะครับขับเข้ามาในพื้นที่นี้นะครับ
จุดนี้เคยมีกลุ่มเด็กส่งยาเอายาบ้ามาทิ้งไว้แล้วเหมือนกันครับ
จู่จะมาทิ้งได้จากจังหวัดสระบุรีในนี้มีใครเปลี่ยว เปลี่ยวมากเลย กลัวเหมือนกัน ค่ะ เรากลัวไหม เออเขาขับมาถึงแถวบ้านเราอะพื้นที่บ้านเรา แต่ลุงไม่มีอะไรหรอก
ทางนั้นตำรวจเองก็บอกว่าจะเร่งแกะรอยจากภาพกล้องวงจรปิด

เพราะว่าก็จะต้องตามตัวคนร้ายมาให้ได้แหละ
ยาบ้าล็อตใหญ่ขนาดนี้ค่ะเชื่อว่าน่าจะยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่
คุณนัทวินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ลงพื้นที่
ไปตรงจุดปะทะนะคะก็คือสี่แยกห้วยบง
ตรงที่ตำรวจสกัดรถนะคะครับไปเจอกับนายทิติพลนาชัยสิทธิ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่านาทีระทึกให้ฟังเลยนะ
บอกว่าโอ้โหตอนนั้นนะตอนแรกก็เข้าใจว่ารถตู้พยาบาลอะ
รีบไปส่งผู้ป่วยแต่เห็นตำรวจวิ่งไล่และยิงปืนใส่
ก็รู้เลยว่าอ่าไม่ปกติแล้วล่ะ
มันก็มันก็ชนเลยมันชนรถเหมือนแหวกทางอะ
พอชนรถแหวกทางไปปุ๊บมันก็มีมีเสียงปืนดังประมาณสามสี่นัด
แต่เราไม่รู้ใครยิงนะทีแรกทีแรกก็คิดว่าตำรวจยิงยิงยิงรถ
อะไรประมาณนั้นแต่ก็ได้ยินแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละครับ
แล้วมันก็ไปเลยใช่แล้วก็เห็นตำรวจตรงนี้เต็มเลย ส่วน
สามีพระยาอีกคู่นึงนะคะเขาบอกว่าเขาขี่รถมาฝั่งขาเข้า
กำลังจะยูเทิร์นกลับบ้านอยู่แล้วเห็นรถตู้พยาบาลคันนี้ก็ตกใจ
เพราะว่าสภาพรถโอ้โหหน้าทำไมเยินขนาดนั้นแล้วยังขับพุ่งต่อไปอีก ครับ มันเหยียบแบบ ควันตลบไปไปคันเดียวแต่รถพวกนี้เขาจอดติดไฟแดงกันไงมันก็ไปเหยียบก็คิดว่าเออ

ความคืบหน้าที่สพเมืองสระบุรีนะครับตำรวจยึดรถกระบะสีขาว
ป้ายทะเบียนหนึ่งทอผู้เท่าลอจุฬาสองห้าเจ็ดศูนย์
กรุงเทพมหานครซึ่งรถคันนี้แหละครับ
เป็นรถที่ขับนำรถตู้พยาบาลมานะฮะตรวจสอบในรถไม่พบยาเสพติด
ซุกซ่อนอยู่นะครับแล้วก็ขณะนี้นะครับ
อยู่ระหว่างการสอบปากคำนะฮะผู้ชายอายุประมาณสักสามสิบปีสองคน
เพื่อขยายผลการจับกลุ่มนะครับแล้วก็นำของกลางยาบ้าสองล้านสี่แสนเมตร
เก็บไว้ที่สพเนื่องจากเป็นท้องที่รับผิดชอบ
และจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับทราบว่าขณะนี้ตำรวจยังไม่ได้ออกหมายจับผู้ก่อเหตุนะครับ
แต่ทราบว่าคนที่อยู่บนรถคันดังกล่าวเป็นสามีภรรยากันแล้วก็ก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้ง
แต่หลุดรอดการตรวจสอบไปได้และอาศัยรถตู้พยาบาลเนี่ย
ตบตาเจ้าหน้าที่ขณะก่อเหตุครับขณะที่คุณสุชาดานะครับ
ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดที่คนร้ายนะครับนำรถไปทิ้งอีกครั้ง
พบว่ามีรถกระบะกู้ชีพขับเข้าไปรับใช่ไหมฮะแล้วก็พบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวใช้เวลาไม่ถึงห้านาที
จากนั้นรถกระบะกู้ชีพก็ถอยหลังนะครับไปกลับรถแล้วก็ขับออกไปอย่างรวดเร็ว
ชาวบ้านในพื้นที่ที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุนะครับ
เข้ามาในพื้นที่นะสิบห้านาฬิกาจากนั้นก็ ทราบว่ารถเข้าไปติดลม
พอไปติดลมปั๊บมีเสียงผู้ชายกับผู้หญิงทะเลาะกันทะเลาะกันแล้วก็มีรถกระบะมารับไป
ผู้หญิงตะโกนบอกว่าทำไมไม่ถอยทำไมไม่ถอยแล้วเป็นเสียงผู้ชายว่าถอยไม่ได้แล้วรถมันติด
แต่หมายความว่าอีกคันก็ตามมาไวมากเลยมารับแป๊บเดียวมารับออกไปเลย ไวมากเลย
ลักษณะน่าจะเป็นแบบเจ้าหน้าที่กู้ชีพเหมือนกันไหมคะ ดูจากรถแล้ว ไม่ผม
แต่ที่มองว่ามันไวเหลือเกินหลังจากรถติดลมอีกคันเข้ามามันไว
ก็เหลือนอกเหนือจากนั้นคุณลองวิเคราะห์กันเองไงว่ามันมันคืออะไร
จากการตรวจสอบรถตู้พยาบาลคันดังกล่าวนะครับพบรอยกระสุนสามนัดนะฮะ
ที่ฝั่งคนขับนะครับส่วนอีกหนึ่งนัดนะครับอยู่ที่ประตูฝั่งคนนั่ง
ด้านหน้ามีร่องรอยเฉียวชนนะครับกระจังหน้าหลุดหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ
กระจกด้านกระจกหลังรถนะครับด้านซ้ายเนี่ยแตกเสียหาย
นอกจากนี้ยังพบว่าด้านข้างรถมีรหัสอาสากู้ภัยลาดพร้าว สี่หนึ่งเก้า อาร์ เค ยู นะครับ
เมื่อตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับพบว่ารถที่มีรหัสกู้ภัยดังกล่าวเนี่ย
ถูกนำไปใช้ในงานกู้ภัยช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วหลายครั้ง
โดยมีสามีภรรยานะฮะถ่ายรูปแล้วก็คลิปวิดีโอเนี่ยแชร์ลงในโลกออนไลน์นะครับ
แต่ล่าสุดนะ สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยที่เคยลงเฟสลงติ๊กต๊อก
ลบข้อมูลตัวเองหมดแล้ว แล้วเราไปสอบถามนะครับ
กู้ภัยที่ถูกอ้างถึงว่าทำงานด้วยเนี่ยบอกไม่รู้จักนะอืม
ไม่รู้จักสองคนนี้สงสัยจะเพิ่งมาทำงานใหม่นะฮะ

แต่ทั้งคู่มีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดมาก่อนครับ